ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมานะครับ
ก็มีเหตุการณ์รถชนกันนะครับแล้วก็มีเพลิงลุกไหม้ด้วย
แต่ทีนี้คนที่ไปชนเขาเนี่ยปรากฏว่าไม่รู้เป็นอะไรนะ
เอาปืนไปขู่เขาอีกทั้งที่ไปชนเขานะครับ
ไม่ยอมตรวจแอลกอฮอล์อีกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
บนถนนกาญจนาพิเศษขาเข้ามุ่งหน้าบางแคแขวงคูหาสวรรค์
เนี่ยฮะ กลุ่มควันนี่แบบ พุ่งไปเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
เป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันนะครับแล้วมีเพลิงลุกไหม้ด้วย
บนถนนกาญจนาพิเศษขาเข้ามุ่งหน้าบางแคนะครับพื้นที่ของสนบางเสาทงนะครับ
ก็ต้องประสานรถดับเพลิงให้มาช่วยดับเพลิงนะครับ
หมายเลขทะเบียนสี่กไก่งหกศูนย์หนึ่งแปดกรุงเทพมหานคร
สภาพด้านท้ายรถนี่พังยับเยินเลยยุบเหลือครึ่งคันนะครับ
ผู้บาดเจ็บคือนายคมกริจเกิดน้อยกับนางสาว จัญญารัฐจำรูนสิริอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่เลยนะครับ
สภาพกันชนหน้ารถพังมีเพลิงลุกไหม้ที่ท่านเห็นนั่นแหละนะครับ
ห้องเครื่องยนต์เนี่ยเพลิงลุกไหม้นะครับ
ในรถก็มีเพลิงลุกลามไปด้วยได้รับความเสียหายเกือบทั้งคัน
เป็นคนขับเป็นเจ้าของเต้นรถมือสองอยู่ย่านกาญจนาพิเศษ
มีบาดแผลอยู่ที่หัวคิ้วด้านขวาด้วยแล้วก็มีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
พร้อมกับกระสุนด้วย เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจยึดเอาไว้
บอกว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการไปซื้อปืนลูกซอง
จากคนรู้จักย่านพุทธมนตรสายสองจะเดินทางกลับบ้านที่นนทบุรี
ปรากฏว่ารถของเขาเนี่ยไปพุ่งชนท้ายเขาอย่างจัง
แล้วก็มีเพลิงลุกไหม้เกิดขึ้นแต่พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ไม่รู้จะขู่เขาทำไมเขาก็เจ็บทั้งคู่เลยนะครับ
ก็เลยถูกคุมตัวไปที่สอนอบางสาวทง
มาเห็นเหตุมันเกิดแล้วตอนนั้นขนาดนั้นไฟยังไม่ลุก
แล้วก็ได้ไปถาม คู่กรณีนะครับ
นี้ก็มีอาการมืนเมานะครับเบื้องต้น
แต่ทีนี้ผมต้องให้ความสนใจก็คือมาด้านคนเจ็บก่อน
พอดีผมเห็นคนเจ็บผมก็เลยมาทำคนเจ็บก่อนตรงนี้
จากที่ได้คุยกับคนเจ็บเบื้องต้นนะครับ
น้องบอกว่าแจ้งว่าน้องขับมาเลนขวานะครับ
ก็คือขับมาเรื่อยปกติแล้วก็มีเบ้นคันนี้ครับ
อยู่ดีนะครับมาถึงข้างหลังชนเลยครับ
นะหนึ่งกระบอกครับผมแล้วก็เครื่องกระสุนอยู่ในรถนะครับ
จำนวนไม่ทราบนะครับผมแต่ก็พอประมาณนะครับ
คนขับมีอาการมึนเมายังไม่ได้ให้การเป่าแอลกอฮอล์นะครับ

ซึ่งทางตอนนี้ก็รอทางเจ้าหน้าที่นะครับผมสอบสวนอยู่

ตำรวจเขาก็นำตัวไปดำเนินคดีนะครับ

จากขับรถไปชนท้ายเขาจนเกิดอุบัติเหตุ

เรื่องปืนเรื่องไม่วัดแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ

แต่ยังไม่ได้มีการโอนซื้อการขายกัน

ตำรวจก็นำไปตรวจที่โรงพยาบาล
ซึ่งการใช้ปืนข่มขู่
ตามที่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ให้การนั้น

พันตำรวจโทรังสรรตุ้ยโชธ

ในส่วนของเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์

ข่มขู่คู่กรณีเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุนายพรชัยไปซื้อปืนลูกซองมา
พร้อมกับเครื่องกระสุนด้วยซื้อมาสามหมื่นบาท
ซื้อกับคนรู้จักย่านพุทธมนตรสายสอง
ระหว่างเดินทางกลับบ้านพุ่งชนรถยนต์วีออส
จนเกิดไฟลุกไหม้ก็เลยพยายามเอาปืนออกมาจากรถ
คนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเอาออกมาขู่ชาวบ้านแถวนั้น
การดำเนินคดีก็ตอนนี้ก็คือเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย
รอการได้รับผลตรวจวัดแอลกอฮอล์จากทางโรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งข้อหากันต่อไป